จากเหตุบินค่าไฟสะเทือนโรงแรมที่สมุยเนี่ยคุณผู้ชม สิบเอ็ด ล้านบาทอะ

ดีว่าค่าไฟปกติไม่เกินห้าหมื่นนี่
ล่อไปสิบเอ็ดล้านคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ค่ะ

คือเจ้าของโรงแรมเนี่ยไปโพสต์ในเพจพวกเรา
คือผู้บริโภคกับข้อความว่าร้อนใจมากค่ะ

แต่บินเรียกเก็บส่งมาทางเมลแล้ว

ปาเข้าไป ห้า ล้านกว่า กิโลวัตต์ โอ้ โห โอ้โฮ

แต่ถ้าไปดูที่ค่าไฟฟ้าเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณผู้ชม

เป็นเงิน สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับครับ

ค่าไฟจะอยู่เนี่ยประมาณเฉลี่ย สี่หมื่น กว่าบาท

คุณผู้ชมนี่แห่งนี้ เธอบอกจะเป็นลมนะ

โรงแรมก็ยี่สิบสามห้องนะ

คารสามชั้นเครื่องใช้ไฟฟ้า

ทีวีแอร์ตู้เย็น แล้วปกติ

อย่างที่บอกก็เฉลี่ยสี่หมื่นกว่าอะไรแบบนี้
ครั้งนี้แทบช็อกครับต้องรีบโทรไปแจ้งการไฟฟ้า

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็แจ้งแล้วหลังการตรวจสอบว่าอ๋อ

คีย์ตัวเลขใช้ไฟฟ้าผิดช่องครับ
มีการแก้ไขข้อมูลใหม่แล้ว

โอ้โหขี่ซะเป็นสิบเอ็ดล้านเลย

ถ้าไม่ได้ไปถามแล้วหักบัญชีไปแล้ว

โอ้ถ้าอย่างนี้ต้องต้องระวังเลยนะ